ขับรถมาพุ่งฟ้าบข้ามเลนมาก่อน

กันนะริมถนนสายหนองฉางทับทันตำบลหนองฉางครับฮอนด้าแจ๊สของพี่เขาพุ่งเข้าไปในร้านขายราดหน้าข้าวของพังเสียหายกระจัดกระจายนี่ครับข่าวเมื่อสักครู่ดอมร้านกาแฟน่าจะไม่ได้ขาย วันนี้ราดหน้าร้านนี้ก็ไม่น่าจะได้ขายคนขับคือนายชลิตรัตนธรรมนอนร้องโอดโอยขอความช่วยเหลืออยู่เมื่อกี้นะครัอ๋อ บบนทางเท้าหน้าร้านมีกีตาร์พิงอยู่ นายชลิตเล่าบอกว่าเขาเนี่ยเป็นนักดนตรี
ร้องเพลงอยู่กรุงเทพมหานครนะอยู่ในผับ
แต่ขณะเกิดเหตุกำลังขับรถกลับบ้านที่เกาะตาทรงนะนะครับ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมันเป็น ทางโค้งทางโค้ง
นะนะก็มีหมาวิ่งตัดหน้า
ก็เลยหักหลบก็เลยมาพุ่งชนสองล้านนี้แหละ

นางสุรัตน์เลิศบุรุษครับอายุห้าสิบหกปีนะท่านเป็นเจ้าของร้านขายราดหน้า
เล่าบอกว่าไอ้ตอนเกิดเหตุเมื่อกี้ข่าวเมื่อกี้ดูบอลพี่คนนี้
เขาลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำนะครับมาเข้าห้องน้ำปั๊บจะ
กลับไปนอนต่อได้ยินเสียงโคร่มนะรถพุ่งเข้ามาแล้วเนี่ย
เพราะดีตรงนั้นไม่มีใครอยู่แต่จุดที่รถพุ่งเข้ามาเนี่ยมันห่างจากเตียงฉันแค่สองเมตรเท่านั้นนะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะเออสองเมตรจริงด้วย เออเนี่ยครับ ครับ
โอ้โหหลังจากนั้นคนขับก็คลานเปิดประตูออกมาบอกไม่ได้เมารีบบอกเลยไม่ได้เมานะไม่ได้เมานะ
หมามันวิ่งตัดหน้านี่ครับพี่เขาเบื้องต้นตำรวจตรวจสอบจุดเกิดเหตุเจอรอยล้อรถนะครับ
หลบตั้งแต่ข้ามฝั่งที่แล้วนะข้ามฝั่งนู้นน่ะข้ามฝั่งมาครับ
เสยขึ้นทางเท้าแล้วก็เฉียวเสาไฟแล้วพุ่งเข้าไปในร้านทรัพย์สินเสียหายครับ
เดี๋ยวรอสอบปากคำก็ดำเนินคดีเยียวยาชดใช้กันต่อไปครับ